เขาร่วมด้วยช่วยกันจัดงานสืบสารประเพณีที่ยิ่งใหญ่ตระกาลตา

ยาวอย่างนี้เลย งานใหญ่มากยาวเป็นกิโลเลย

บริเวณตรงนี้คือถนนเรียบคลองชนประธาน
สายบ้านบางจานบ้านดอนผิงแดด
คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน
เป็นเส้นทางยาวแบบนี้แถวช่วงวัดโพไทยมณี
ยาวไปจนถึงวัดปากน้ำอยู่ในเขตตำบลบางจานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ

คน เจ้านี้เลย
โอ้โหเขาเรียกว่างานถวายกระจาดนะครับ
ไม่ใช่เทกระจาดนะ ถวายกระจาดนะครับเป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้ว ถวายกระจาด
ไปถามท่านนี้ดีกว่าคุณเสถียรนินทศิลป์ท่านเป็นนายกอบตบางจานท่านเล่าว่า
งานประเพณีถวายกระจาดของตำบลบางจานเนี่ยเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะ
ซึ่งก็จะจัดทุกปีเป็นประจำล่ะครับ ซึ่งก็เป็นปีอธิกมาศหรืออธิกมาศ
ได้สองแบบนะก็คือปีที่มีเดือนแปด สองหนหรือวันขึ้นแปดค่ำเดือนแปด นี่เองครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีคุณสาหร่ายขวัญอ่อนอายุเจ็ดสิบห้าปี
เป็นผู้ประกอบพิธีบวงสวงอันเชิญเทพเจ้าต่าง
รับของเส้นไหว้บวงสวงอะว่ากันไปเรื่องของพิธี
เพื่อนำไปถวายพระสงฆ์ครับ
และยังต้องเตรียมพัฒนาหารเช้าสำหรับถวายพระพิสุสงฆ์ที่จะมารับกระจาดด้วย
โดยจะมีการนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปต่อกระจาดหนึ่งลูกฮะ
แล้วค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ากระจาดกระจาดหนึ่งนะ
ถ้าจะจัดกันนะก็ประมาณสักหมื่นกว่าบาทได้
แต่ปีนี้ชาวบ้านเขาเนี่ยบอกเลยว่ามีจิตใจที่เป็นกุศล
อยากจะร่วมด้วยช่วยกันทำบุญโอ้โหปีนี้จัดไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้าลูก
หนึ่งร้อยสามสิบเก้ากระจาด ไม่อยากจะคิดเป็นเงิน

แค่บอกเป็นตัวเลขจำนวนกระจาด